เริ่มใหม่ไทยแลนด์กับไทยรัฐ
พาไปดูบรรยากาศที่สำย่านเมื่อคืนนี้โอ้โหมืดฟ้ามัวดินนะฮะ
เยาวชนคนรุ่นใหม่ไปฟังคุณพิธาเปิดเวทีปราศัยกัน
โอ้โหมาขุนพลเข้ามาขอคะแนนเสียงกันพลึบ
ไปหมดท่ามกลางมวลชนที่ไปจับจองเข้าคิวรอฟังกันจนเต็มพื้นที่แล้วครับ
ไฮไลท์เด็ดคือการขึ้นเวทีของคุณพิธาหัวหน้าพัก
ขึ้นไปกล่าวปิดจ๊อปการประสัยเป็นคนสุดท้ายประกาศว่าก้าวไกลไม่ใช่นายกโซเชียล
นายกนายกนายก
คุณมากครับ

ใช้สิทธิ์เลือกตั้งเยอะนะฮะย้ำถึงคนที่ยังไม่ตัดสินใจ
อยากจะบอกว่าพรรคก้าวไกลเชื่อถือได้ตรงปกมีจุดยืนชัดเจนและประกาศวลีประโยคนึงทิ้งท้ายว่า
มีลุงไม่มีเราและมีเราไม่มีลุงเออนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเมื่อวานนี้